คุณผู้ชมคะมาตามคดีเกี่ยวกับคุณตังโมหน่อยละกันค่ะ
อยู่ด้านหลังของเราอาถรรพ์หรือทำลายหลักฐาน
เมื่อวานนี้เนี่ยคือเขามีการเอาใบพัดเรือ
หลังจากที่ไปพิสูจน์หลักฐานแล้วแล้วก็เอามาประกอบเข้ากับเรือ
ใช่ค่ะเพื่อที่จะจำลองเหตุการณ์
แล้วปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ใบพัดเรืออยู่ดีมันก็หลุด
แล้วก็จมหายไปในแม่น้ำเจ้าพญาเลย
เนี่ยค่ะก็ต้องเร่งกันงมค้นหาวันนี้

เพราะว่าโลกโซเชียลเขาก็ตั้งคำถามเหมือนกันนะคุณว่า
ใบพัดเรือนี่ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลย
เพราะว่าตอนแรกคิดว่าแผลของคุณตังโมเนี่ย

ตอนที่จะมาจำลองเหตุการณ์ใบพัดเรือถึงหลุดได้ล่ะ
นี่ค่ะเมื่อวานนี้ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
ดูถึงพิกัดการเดินทางเส้นทางที่ใช้ความเร็วของเรือ
เพื่อเอาทั้งหมดมาเปรียบเทียบกับคำให้การของพยาน
แล้วก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เขามีการถอดใบพัดเรือที่ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
เอาไปตรวจหาหลักฐานทีนี้พอไปตรวจเสร็จปั๊บ
ก็เอาใบพัดเรือนี้กลับมามาประกอบใส่เรือเหมือนเดิม
ทีนี้ตอนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยถอยเรือลงแม่น้ำแล้วก็จะทดสอบ
ช่วงที่กำลังวอร์มเครื่องยนต์คุณผู้ชม ตอนนั้นเนี่ยนะอยู่ในแม่น้ำแล้วนะ
ห่างจากฝั่งประมาณสี่เมตรปรากฏว่ามันเกิดเหตุการณ์ใบพัดเรือเนี่ยมันหลุด
ครับ หลุดแล้วก็จมหายในแม่น้ำเลยช่วงนั้นประมาณหกโมงใช่ไหมหกโมง กว่าๆเนี่ยค่ะ นี่ฮะ เออ
ซึ่งจริงก่อนที่จะเอาเรือไปลงทดสอบเนี่ยเขามีการติดตั้ง
แล้วก็มีการตรวจสอบความเรียบร้อยของเรือแล้วนะ
ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นคำถามไงว่าอ้าวแล้วทำไมอะ
ทำไมตอนที่จะเอาไปทดสอบปล่อยให้ใบพัดมันหลุดไปได้ยังไง
มันมีสองจังหวะสองช่วงสองตอน
คือหนึ่งใส่ใบพัดเรือกลับเข้าไปที่เรือจริงแล้วปรากฏว่าเอ้าใส่ผิดด้าน

ก็ต้องลื้อแกะมาใส่ใหม่พอมาใส่ใหม่อีกรอบคิดว่าใส่ถูกด้านแล้วล่ะ
เอาเรือลงน้ำถอยลงน้ำแล้วปรากฏว่าสตาร์ทเครื่องเท่านั้นแหละ
ใบพัดเรือหลุดลงไปนี่ตอนยกเครื่องขึ้นมา

แต่คุณตอนแรกนะเอาแค่ตอนแรกที่บอกว่าใส่ผิดด้าน
อันนั้นมันก็น่าแปลกใจเหมือนกันนะ เพราะว่าจริง ๆ บริษัทที่เข้าร่วมทดสอบ
ก็เข้าไปร่วมทดสอบด้วยจริงเขาก็จะต้องบอกสิ

ใส่ผิดด้านละหนึ่ง สองพอใส่อีกทีใบพัดเรือหลุดเฉยเลย
ใช่ค่ะทีนี้ทำยังไงมันก็มีภาพเราก็ได้เห็นภาพว่า
ตำรวจเองเนี่ยนะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะจุดทูบจุดทูบเหมือนกับเป็นการบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์

ก็ทีนี้ใบพัดที่หลุดหายไปเนี่ยนะก็มีการประสานนักประดาน้ำเนี่ยต้องมางมค้นหานะ
เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนสำคัญเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลย
มันเป็นวัตถุพยานนะแต่ว่าบางคนบอกทำลายหลักฐานหรือเปล่า
แต่บางคนบอกเขาเอาไปตรวจเรียบร้อยแล้วรอบนึงนะครับแล้วมาใส่ใหม่นะฮะ
ทีนี้ถามว่าไอ้ใบพัดที่ใส่เข้าไปใหม่เนี่ยเป็นใบพัดเรือจริงหรือเปล่านะครับ

เป็นใบพัดอื่นเอามาใส่ชั่วคราวก่อน
เพื่อให้เรือแล่นเพื่อไปจำลองเหตุการณ์ให้ได้
ส่วนใบพัดเรือจริงที่เป็นหลักฐานสำคัญมันจมอยู่ใต้น้ำแล้ว
เดี๋ยววันนี้มีการประสานเจ้าหน้าที่ในการดำน้ำลงไปค้นหาใบพัดเรือจริง
ใช่นี่คือเขาค้นหากันตอนสิบโมงครึ่งเดี๋ยวอีกแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวดิฉันจะให้คุณผู้ชมได้ดูภาพการงมค้นหาใบพัดเรือด้วย

เขาต้องทดสอบเปิดเพลงด้วยนะคุณ
เปิดเพลงระหว่างที่แล่นเพื่อที่จะดูความดังของเสียง
ว่าเสียงเพลงตอนนั้นมันดังกี่เดซิเบล
คือเขาวัดด้วยเครื่องวัดระดับเสียงของทางเจ้าหน้าที่เลย
จะได้วิเคราะห์ไงว่าเอ๊ะเรือแล่นแบบนี้

แล้วเสียงจากลำโพงเนี่ยเสียงเพลงมันก็ดังอีกประมาณนึง
ดังนั้นถ้าเกิดว่าตอนนั้นมีการตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ

อันนี้เดี๋ยวต้องรอการแถลงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ทีนี้ตอนที่เรานำเสนอจริงเมื่อวานพอมันเกิดเหตุการณ์
นักข่าวก็รายงานกันเลยมันเกิดเหตุการณ์ใบพัดเรือหลุดค่ะ
อย่างนั้นอย่างนี้ปรากฏว่าทางทนายรณรงค์แก้วเพชรเนี่ย
เขาออกมาโพสต์ค่ะออกมาโพสต์ข้อความ
หนึ่งนี่ให้คุณผู้ชมดูบอกว่าวิญญาณแตงโมน่าจะเฮียน
ถึงขั้นตำรวจเนี่ยต้องจุดธูปขอให้การจำลองเหตุการณ์เนี่ยราบรื่น
วันนี้ใบพัดหายพรุ่งนี้ชิปคงไม่หายไปด้วยนะ
นี่ทนายรณรงค์โพสต์เอาไว้แบบนี้
แล้วก็บอกว่าเอาเวลาจุดทูปไปบอกนายช่างให้ใส่น็อตให้แน่นดีกว่าไหม
ชาวเน็ตก็มาแสดงความคิดเห็นเยอะค่ะ
อย่างที่บอกไงบางคนก็บอกว่ามันวางเวงนะวันพระ
เรือลำที่เกิดเหตุถ้าเกิดว่ามองในมุมวิทยาศาสตร์
คนประกอบทำไม่เรียบร้อยหรือเปล่าใส่ผิดใส่ถูก
ถอดคือผู้เชี่ยวชาญจากบริษัทเรือนะ

แล้วเนี่ยพอใบพัดหาย ยังไงล่ะ
เพราะว่าตอนแรกตำรวจก็บอกว่าต้องเชื่อผลนิติวิทยาศาสตร์
แต่พอใบพัดหายเอ้าตำรวจไปจุดทูปไปปักทูบซะงั้น

อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตนะคะ
ทีนี้กู้ภัยค่ะ
กู้ภัยที่เขาร่วมค้นหาคุณตังโม
เขาก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ด้วยนะ

บอกว่าถ้าเกิดมีคำสั่งให้งมใบพัดเรือที่หลุดหายเนี่ย
กู้ภัยอายุทยาขอรับอาสาเลย

ขอให้แจ้งจุดที่หลุดให้มันใกล้เคียงที่สุด
แล้วก็บอกเบอร์โทรศัพท์เลยว่าติดต่อผมได้ทันที

ว่าทุกคนนะคะก็อยากมีส่วนร่วม
แล้วก็อยากช่วยเหลือกับเหตุการณ์นี้
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมพอมันเกิดประเด็นนี้

ไม่รู้ว่าจะเป็นอาถรรพ์หรือเป็นการทำลายหลักฐานในโซเชียล

อีกหนึ่งคนที่มีการโพสต์ก็คือพี่ของคุณตังโม
บอกว่าถ้าผมยังเชื่อใจและเชื่อมั่นในความยุติธรรม
คงไม่ทำให้ผมผิดหวังใช่ไหมครับคุณตำรวจ
แต่เมื่อวานนี้พอหลังจากทราบข่าวว่าใบพัดหลุดหาย
คือคุณพี่ชายพี่ตังโมเนี่ยก็โพสต์อีกครั้งแล้วก็บอกว่า
ขอความจริงขอความยุติธรรมให้สัมผัสได้
ว่ายังคงมีในประเทศนี้
นี่ค่ะเป็นสองโพสต์จากพี่ชายของคุณแตงโมนะคะ
กรณีการนำเรือจริง
เรือที่ใช้ในวันเกิดเหตุ

ดูความเร็วดูอะไรต่างนานานะครับ

ทีนี้คุณผู้ชมดูบรรยากาศการงมหาหน่อยไหม
ซึ่งบรรยากาศการงมหาเมื่อเช้านี้ค่ะ
นี่ตอนสิบโมงครึ่ง มีเจ้าหน้าที่จากร่วมกตัญญูเนี่ยนะคะครับ

แล้วเขาก็รออยู่รอให้เจ้าหน้าที่มาชี้จุดที่ใบพัดตก

ออกไปใช้เวลางมหาเนี่ยนะคะประมาณ
ระยะทางจากฝั่งประมาณแปดถึงสิบเมตร
จากตรงฝั่งเนี่ยนะคะตรงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งเนี่ย
ปรากฏว่าใช้เวลาในการงมหาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที

เจอใบพัดเรือของจริง
อันที่มันหลุดหล่นหายไปเมื่อวานนี้เรียบร้อยแล้ว
และนี่คือภาพสดค่ะ

คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่เอาใบพัดเรือแล้ว
คุณผู้ชมอาจจะมองไม่ค่อยเห็นใบพัดเรือนะฮะ
เพราะว่าใบพัดเรืออยู่ที่พื้นนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่
ผมก็ฟังอยู่นะเรื่องของการให้สัมภาษณ์ของเจ้าหน้าที่นะฮะ

ทางด้านขวามือที่คุณผู้ชมเห็น
เป็นภาพหลังจากที่งมขึ้นมาได้แล้ว
นี่เลยนะคะใบพัดเรืออันนี้
แล้วก็เฟรมซ้ายที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นการไลฟ์
หลังจากที่เจอใบพัดเรือเรียบร้อยแล้วเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาก็กำลังอธิบาย รายละเอียด
หลังจากที่ไปงมหาใบพัดเรือเนี่ยนะคะ

มาตลอดเลยท้ายที่สุดภารกิจเช้านี้ตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
เจอใบพัดเรือเรียบร้อยแล้วนะคะ

ใช่ครับนักข่าวก็พยายามสัมภาษณ์นะ
ว่าใบพัดเรือพี่มองว่ายังไงว่ามันหลุดได้ยังไง
แล้วก็มีคนในโลกโซเชียลเขาบอกโอ้โห
เรือลำนี้แล่นมาตั้งหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้ว
แล้วก็วันเกิดเหตุก็แล่นอยู่ในท้องน้ำอยู่
แต่พอเอากลับมาใส่ใหม่กลายเป็นหลุดซะงั้นนะฮะ
เป็นความผิดพลาดของใครกันแน่นะครับ
ใช่เพราะว่าบางคนก็บอกไงว่าเรือลำนี้ราคาไม่ใช่ถูกนะ
ราคาตั้งหลายล้านเอาทำไมอุปกรณ์มันถึงหลุดออกมาง่ายจัง
แล้วทุกคนนะคะก็รอตอนที่เขาไลฟ์ลุ้นกันอยู่นะ
สุดท้ายเจอจริงคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นภารกิจการค้นหาใบพัดเรือเนี่ยนะคะ สรุปเช้านี้เจอเรียบร้อยแล้วค่ะ